พ่อแม่ลูกทั้งหมดห้าคนครอบครัวนี้ขับรถไปไปไหว้พระมาไปทำบุญกันมา
ระหว่างทางจะแซงคุณผู้ชมแซงไม่พ้นรถคันหน้าอีกเลนหนึ่งมาพอดีหักลงข้างทาง
ชนโครมบาดเจ็บทั้งคันเลยพ่อแม่ลูกรวมห้าคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองบนถนนสายพุทธไทยสงคูเมืองครับ
ในพื้นที่บ้านบุงเบาตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำนะฮะ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่รถคันนี้ลงข้างทางไป
กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยคนเจ็บออกมาห้าคนซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกกันนะครับ
เป็นกระบาดเชฟโลเล็ตสีขาวเสียหลักพุ่งชนกับต้นไม้ลงไปข้างทาง
ทำให้ด้านข้างฝั่งคนขับเนี่ยกระจกเนี่ยแตกพังยับเยินรถก็เละแบบนี้แหละครับ
ในรถเนี่ยไปพบนายบุญจันทร์พินวงอายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นคนขับ
อันนี้บาดเจ็บสาหัสเป็นสามีด้วยนะฮะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจประคองไว้ก่อน
เช่นเดียวกันภรรยาก็คือนางสาวสุภาพรพินวงอายุสามสิบปีก็บาดเจ็บ
มีลูกชายคนเล็กอายุสองขวบนั่งข้างหน้ากับแม่ก็บาดเจ็บสาหัสด้วยกระแทกแรงมาก
แล้วก็มีลูกชายอีกสองคนสิบขวบกับสิบเอ็ดขวบบาดเจ็บอันนี้นั่งอยู่ข้างหลัง
ก็นำทุกคนส่งโรงพยาบาลไป ก่อนเกิดเหตุเนี่ย คนขับรถเนี่ยพาลูกพาเมียห้าคนเนี่ยไปทำบุญที่งานประจำปีที่วัดศรีสะแรก
ที่อำเภอพุทธไทยสงศ์ก็ไปเที่ยวงานกันนะปิดทององค์พระต่างๆทำบงทำบุญกันไป
ขากลับเนี่ยเป็นทางโค้งแต่เขาตัดสินใจดันไปแซงรถคันหน้า ทางโค้งพอดีมองไม่เห็นรถสวนมาพอดีครับ
ถ้าไม่หลบก็ชนโครมแน่นอนตัดสินใจหักลงข้างทางไปชนต้นไม้ก็โชคดีไม่มีใครเสียชีวิตแต่ว่าบาดเจ็บทั้งคันนะครับ